ดูเรื่องของไอเดียการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันบ้างนะคะ
ชาวนาที่จังหวัดเยอะโสธรเขาว่างเว้นจากการทำนา
แต่ว่าส่วนหนึ่งเขาก็มีอาชีพเป็นอาชีพหลักเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็คือ
การทำครกกับสากนั่นเองค่ะ
สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรกว่าแสนบาทเลยนะคะเนี่ย
เราบุกไปที่บ้านโคกวิไลตะบนสามัคคีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรค่ะ
ชาวบ้านที่นี่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำอาชีพทำสากกระเบือ
นี่แหละสากระเบือแต่ไม่ต้องถึงเรือรบนะ

ไม่ต้องค่ะเอาแค่สากกับครกนี่แหละนะคะ
หรือว่าไม้ตีพริกเนี่ยเรียกเพราะนี่นะคะ
สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลย
โดยชาวบ้านจะใช้เครื่องกลึงไม้ขนาดเล็กที่ทำขึ้นเองตามภูมิปัญญาค่ะ
เอามากลึงทำเป็นสาก

ส่วนไม้ที่นำมาทำนี่นะคะก็จะคือไม้เกลี้ยง
ไม้น้ำเกลี้ยงหรือว่าต้นรักใหญ่
ซึ่งก็เป็นไม้ที่หาได้ง่ายตามหัวไร่หัวปลายนา
เป็นไม้เนื้อแข็งมีแก่นสีแดงเนื้อเหนียวด้วยนะคะ
แต่ละวันชาวบ้านทำได้กว่าสามร้อยอัน
ส่งขายอยู่ที่อันละสิบบาทถึงห้าสิบบาท
ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของสากนี้ด้วยนะคะ
แต่รวมแล้วทำให้ชาวบ้านมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละแสนบาท
แล้วก็ส่งขายไปทั่วประเทศเลยนะคะ
ชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งก็จะทำครกไม้ขนาดใหญ่
แล้วก็ครกบดยาซึ่งมีขนาดเล็กจำหน่ายด้วยนะคะ
จากลูกค้าจะซื้อครกไปตำส้มตำ
ไปทำครกบดยาแล้วก็ยังซื้อไปเป็นของฝากของที่ระลึกด้วย
ราคาครกไม้ใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท
แต่ว่ามีไซส์ให้เลือกหลากหลาย

ใช่ค่ะอาจจะเอาไปทำเป็นของฝากเป็นของตั้งโชว์ก็ได้

อย่างครกบดยาพวกนี้ค่ะจะอยู่ที่ชุดละสิบห้าบาทเท่านั้น

ถูกต้องเลยมีตำรับยาโบราณที่ต้องบดยาก็ใช้ครกแบบนี้นะคะ
นายสำเริงชัยสมประสงค์ชาวบ้านโคกวิไลจังหวัดเยอะโสธรบอกว่า
หมู่บ้านนี้นะคะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพนี้แหละ
ทำสากทำครกขายเป็นรายได้ให้กับครอบครัว
แล้วก็เป็นอาชีพที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่
รุ่นบรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน
ส่วนการส่งขายก็ส่งขายทั่วประเทศเลย
จะมีพ่อค้ามาติดต่อรับซื้อครั้งละจำนวนมาก
แล้วก็เอาไปขายตามที่ต่างล่ะค่ะคุณผู้ชม
รอบเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยจะส่งขายสองรอบ
ตกแล้วแต่ละรอบเนี่ยรายได้ เจ็ดหมื่น บาท
คูณเข้าไปสิคุณแสนกว่าบาท
แสนนะ ใช่ไม่ธรรมดา
แล้วคุณคะเครื่องไม้เครื่องมือที่นำมาทำก็เป็นภูมิปัญญาสร้างขึ้นมาทำเลยนะคะ
เรียกว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ไอเดียใช้ความรู้ความสามารถของคนพื้นที่จริงเลย
แล้วก็มาเป็นอาชีพสร้างรายได้แบบนี้

ใช่ค่ะครกกับสากเนี่ยเป็นของคู่ครัวไทย

ลาเราไปต่างประท่องต่างประเทศเราไม่เคยเห็นนะ

บางคนไปอยู่เมืองน่งเมืองนอกแบกครกแบกสากขึ้นเครื่องบินไปด้วย

แต่ก็แพงอยู่ดีถ้าไปขายถึงต่างประเทศนะ